ดูมะพร้าวแปลกกันต่อคุณผู้ชม

มะพร้าวแปลกที่ว่าเนี่ยชาวบ้านเขาบอกว่า

ไปดูสิไปดูตามไปเลยนะคะ

ตำบลบางกระชัยอำเภอแหลมสิง
จังหวัดจันทบุรีเราได้ไปพบกับ

คุณราตรีสิริคงอายุหกสิบห้าปี

อายุห้าสิบสองปีเป็นลูกเขยแล้วก็
เป็นคนที่ปลูกต้นมะพร้าวนี่แหละ
เนี่ยพอเดินมาถึงหลังบ้าน
ก็พามาดูต้นมะพร้าวแปลกที่ว่า
ปลูกอยู่ที่ริมบ่อเลี้ยงปลา

มีทางมะพร้าวนี่เป็นริ้วออกมา

มันคล้ายกับเสียญพญานาคแหละนะ
มันหงิกงองอตามแต่ที่เราคุ้นเคย

ที่แตกออกมาลักษณะคล้ายหาง

เออว่าไปมันก็สวยงามเหมือนกันนะ
เจ้าของบ้านบอกว่าปลูกต้นมะพร้าวนี้มานานกว่าสี่ปีแล้ว
และเพิ่งจะมาเห็นไม่นานมานี้ว่าเออต้นมะพร้าวต้นนี้มันแปลกกว่าต้นอื่น
ทั้งที่ก็ปลูกมาพร้อมกันทำไมต้นนี้ประหลาดอยู่ต้นเดียว
ก็เลยได้ทำการทำบุญนะคะทำพิธีทำบุญเข้าบ้านทำบุญขึ้นมานะคะ
แล้วก็มีเพื่อนบ้านมาร่วมพิธีกันชาวบ้านเขาก็มาร่วมอนุโมทนาสาธุมาร่วมบุญด้วย
แล้วก็หวังว่าจะได้โชคได้ลาบจากการมาร่วมบุญครั้งนี้
เป็นความเชื่อนะคือบางคนก็ได้โชคลาภอันนี้มันมีจริงอันนี้ก็ต้องบอกกัน
แต่บางคนเขาก็ไม่ได้มันก็มีแล้วเยอะด้วย